สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาว

เมื่อวานนี้หลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานคร
มีฝนตกลงมาเยอะเลยทีเดียวและที่สำคัญครับเป็นฝนฟ้าขนองด้วยที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ
เนื่องมาจากปัจจัยสำคัญอย่างอากาศเย็นจากบริเวณประเทศจีนได้มีการแผ่ลงมา
ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับ
ลักษณะเช่นนี้มีการคาดการณ์นะครับว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยทีเดียว
เกิดจากอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
ที่ได้บอกไปแล้วครับว่าปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของบริเวณมวลอากาศเย็น
หรือว่าบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงสีฟ้าที่เห็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับ
ถ้าหากเราคำนวณดูจะสังเกตว่าขณะนี้เองมีการค่อยย้อยลงมาจากบริเวณทางตอนบนนะครับ
ลงมาถึงบริเวณทางตอนกลางของประเทศจีน
จุดที่เป็นสีฟ้าคือบริเวณที่สามารถที่จะทำให้เกิดอากาศหนาวจัดเย็นจัด
นะครับถ้าหากเลื่อนลงมาถึงบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ตามยอดดอยยอดภูก็จะทำให้เกิดแม่คณิ้งเกิดขึ้น

ก็ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนมีอากาศเย็นตอนเช้า
และที่สำคัญครับก็เหนียวนำให้ร่องฝน
ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกหนักตกชุก
มีกำลังแรงขึ้นแล้วก็เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณทางตอนล่างมากยิ่งขึ้นนะครับ
โดยมาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
การว่าจะพาดผ่านแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่แปดตุลาคม
นอกจากนี้ยังเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่หอบเอาความชื้นจากอ่าวบริเวณอ่าวเบงกอล

นี่คือกราฟิกสีแดงที่เห็นอยู่ในขณะนี้นี่คืออากาศอุ่นที่มาพร้อมกับลมมรสุมฤดูฝน
ส่วนสีน้ำเงินน้ำเงินก็คืออากาศเย็นที่มาจากบริเวณทางตอนบน
อากาศเย็นมาช้อนให้อากาศที่มีความชื้นสูงลอยขึ้นสู่ด้านบน
ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นมีทั้งฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงลมกระโชกแรง
ในระยะแรกของการแผลลงมาเราจะได้เห็นปรากฏการณ์นี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ
ดังนั้นวันสองวันนี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระวังกันหน่อย
กระโชคแรงแล้วก็ฟ้าผ่ายังถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูการคำนวณปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมาในเมืองไทยของเรา

พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะเป็นพิเศษนะครับ
โดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนเยอะที่สุดเนี่ยนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณอีสานตอนล่างแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ส่วนภาคใต้ก็เน้นบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างเลยนะครับ
จากฝนแล้วคลื่นลมบริเวณดังกล่าวก็จะแรงขึ้นด้วย
ดังนั้นชาวเรือนักท่องเที่ยวที่จะทำกิจกรรมบริเวณทะเลยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกันบ้างนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับอุณหภูมิเมืองไทยของเรา
จะสังเกตว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยมีลักษณะเย็นๆเป็นสีเขียวเกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ตามแนวฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออก
ช่วงบ่ายวันนี้สูงสุดคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่อนข้างร้อนนะครับแดดอาจจะแรงเป็นพิเศษ
คำนวณต่อไปนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับสูงสุดในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นเนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจนถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางอาจจะร้อนหน่อยนะครับแต่ก็จะมีกลุ่มเมฆค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันจึงทำให้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าว
มาดูกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับจากการตรวจสอบในวันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับโอกาสการเกิดฝนค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้อยู่ที่ประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนมาดูดีๆนะครับจากการคำนวณจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีช่วงบ่ายๆครับจะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้นตกรอบแรกจะช่วงเวลาประมาณเย็นๆนะครับตั้งแต่เวลาประมาณสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับต่อเนื่องไปจนถึงเวลาประมาณช่วง

มีการคาดการณ์ว่าจะสามารถเข้าสู่เมืองไทยของเราในช่วงวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบนะครับโดยจะเคลื่อนที่ผ่านบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับหลังจากนั้นเมื่อมีอากาศเย็นแผ่ลงมาก็จะสามารถดันให้พายุนี้ ถอยไปอยู่บริเวณทางตอนล่างนะครับพาดผ่านในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกได้ดังนั้นพายุลูกนี้สถานการณ์นี้ใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคกลางคงจะต้องเฝ้าติดตามเป็นพิเศษนะครับนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นในวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยนะครับช่วงนี้
ความระมัดระวังตรวจสอบสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอด้วยครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป